แต่ว่าเราก็เล่นภายใต้ความกดดัน

เพิ่งจะล้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีคิวไปไหนก่อนนะครับ
ก็อาจจะไป อ่าของพี่แชมป์อะครับ

ใช่แล้วก็ไปฉีดวัคซีนของสโมสรครับ ครับ

หลายคนคงจะทราบแล้วเพราะว่าเราก็ได้ปล่อยเสียงที่

ก็เป็นความกดดันในช่วงที่ผ่านมาที่อาจจะถูกตีติงบ้าง

เรารับกระแสความกดดันแล้วเราเปลี่ยนแปลงมัน
จนเป็นความสำเร็จในเกมเมื่อวานได้ยังไงครับ

ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับโดยเฉพาะ ครอบ

ที่ที่อยู่ข้างเราเสมอมา

อยู่ในภาวะที่มัน

มันเลวร้ายถึงขนาดที่คิดจะเลิกเล่นทีมชาติได้จริงไหมครับ

ก็เคยคิดนะครับว่าเราคง

เราคงไม่สามารถที่จะที่จะ
แต่เราก็บอกตัวเองว่าเราอาจจะไม่ไหว
ที่จะเล่นทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนกับว่าเราต้อง
ขอแค่โอกาสแล้วค่อยทำ
แล้วค่อยแล้วก็ทำให้เต็มที่อะไรประมาณ

ที่ยิงประตูได้ตั้งใจไว้ว่า

คือจะวิ่งไปพูดกับกล้องแบบนั้นเลย

มันหลุดจริงแล้วอยากจะระเบิดอารมณ์ออกมา
มันไม่ได้ตั้งใจที่จะไปคุยกับกล้องหรอกครับ

ไปคุยกับกล้องสิอะไรอย่างเงี้ย มัน

เขารู้ว่าเราแบบเก็บความรู้สึกไว้

แล้วเหมือนกับว่าเราไม่รู้จะระบายออกมายังไง

น้องพวกนี้ก็จะคอยให้กำลังใจเราเสมอ

สุดท้ายแล้วครับก็คงรบกวนเวลาเท่านี้

กับคนที่เคยอาจจะ
ติติงเรามานะครับด้วยความหวังดีก็ตาม

ทำให้เรานั้นปลดปล่อยความรู้สึกตรงนั้นออกมาแล้ว

ก็ต้องต้องขอบคุณทุกทุกทุกกำลังใจแล้วก็
ทุกคอมเมนต์ที่ที่วิจารณ์เรา ผมก็
ที่มีกำลังใจได้ก็เพราะทุกกำลังใจแล้วก็ทุกทุกเสียงวิจารณ์ที่ทำให้ผมต้องตอบปัญหาทุก ตอบทุกคำถามที่ผมอยากตอบ
ในช่วงเวลาที่ที่ผมอาจจะไม่ได้อ่านแต่ก็อาจจะมีคนอะไรมาให้ผมบ้างอะไรเงี้ยทำให้ผมได้ดู
บางคนก็บอกว่าอย่าไปอ่านนะอย่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ให้ผมคิดอะไรมาก
แต่ผมก็จะพูดกับตัวเองเสมอว่าผมต้องตอบคำถามคนเหล่านี้ให้ได้สักวันหนึ่ง
แต่วันนั้นเมื่อผมมีโอกาสผมต้องขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสผมได้
ได้อารมณ์แบบนั้นเลยนะ อารมณ์ได้ไหมได้ไหม
เย็นได้ไหมฮะ ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกตื่น
รักประเทศไทยครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหากับภรรยากำลังนอนกันอยู่